คนใจบุญฝ่ายหญิงกันบ้าง

พี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยนะคะเธอก็โพสต์ลงในเฟซบุ๊ก

มีลูกบุญธรรมเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วนะคะ

น้องคริสต์มัสวัยสี่ปีจ้ะ

เสียชีวิตเพราะว่าทำงาน

โควิด สิบเก้า ค่ะแม้ว่า

แต่พอทำงานหนักมากกว่าปกติ
ก็เป็นเหตุที่ทำให้เธอเสียชีวิต

เมื่อวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมา

ครอบครัวเธอไม่ได้รับการเยียวยา

แต่ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไปนะ
พี่บุ๋มก็เลยขอยื่นมือเข้ามาช่วยเองเลย

เพื่อรับลูกสาวน้องคริสต์มัส

ส่งเสียจนเรียนจบปริญญาตรีเลยนะคะไปฟังเสียงแม่ปุ๋มเปิดใจผ่านบันเทิงไทยรัฐกันมาหน่อยจ้า น้อยเราได้ ได้ ช่วยเป็นอีกหนึ่งกำลัง

ในครั้งนี้เราได้สูญเสียบุคคลสำคัญ

เราก็คงอยากจะต่ออนาคต

เขาคงอยากจะเห็นอนาคตลูกของเขานั่นแหละ

อยากจะมาเป็นร่วมเป็นแม่บุญธรรมให้กับน้องคริสต์มาส

เป็นความแบบประทับใจมากเลยนะ
เพราะว่าก็อยากจะเห็นเด็กคนหนึ่ง

กราบน้ำใจพี่บุ๋มปนัดดา